ปิดท้ายช่วงนี้พาไปดูเทคนิคลีลาการร้องเพลงของเหล่าทหารกันบ้างดีกว่า
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
นี่เขามีหลายเวอร์ชั่นมากกว่านี้อีกจะเป็นยังไงติดตามกันเลยค่ะ
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
อยากจะสานสัมพันธ์ต่อไปกับเธอให้ยาวนาน
อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุดมาเดียวนี้
ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ
เออ เป็นไง
ตลกตรงที่เขาเข้าแถวแล้วร้องกันคนละท่อนนะคุณ

ใช่คือลีลาแต่ละคนโอ้โหคนแรกเปิดมาหล่อเลยนะ
ป๊อปอยู่ดีเอ้าคาราบาลก็มา
แล้วต่อแถวกันมาแบบนี้โอ้โหเป็นระเบียบไงเป็นระเบียบวินัย
ถูกมีท่าด้วยนะคะซึ่งเจ้าของที่เขาปล่อยคลิปออกมาเนี่ยเขาเขียนอย่างนี้เลยนะ

รอบนี้โค้ชจานุสร้างสรรค์ผลงาน At the Hulk
ถ้าถูกใจก็แชร์ไปดูกันได้เลย
นี่แหละค่ะกิมมิคของสิ่งนี้ก็คือนอกจากจะร้องเพลงเพราะมีการเรียงแถวที่สวยงามแล้วนะคะ
เหล่าทหารค่ะก็ยังมีแนวลีลาการร้องของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันตามความถนัด
อันแรกเป็นเพราะใช่ไหมแล้วก็มีแบบแนวพี่แอดคาราบาลก็มานะคะ
บางคนเนี่ยร้องเป็นแบบลูกทุ่งลูกคอมาเต็ม
หรือร้องเป็นแบบเพื่อชีวิตอีกแนวหนึ่งก็มีเหมือนกัน
ชาวเน็ตเห็นแล้วก็ชมคลิปนี้กันกว่า สี่หมื่น ครั้ง
แชร์กันไปอีกหลายพันครั้งนะคะ
ก็เข้ามาชื่นชมในความน่ารักของทหารเป็นจำนวนมากเลย
ตอนปิดท้ายนี่มีแอบล้อด้วยนะ ต้องต้องไปดูเองนะ
มีแอบล้อแบบเหมือนเป็นประโยคประโยคเด็ดหมัดฮุกจบ

ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เมื่อใจ
มันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้ว
จำเป็นต้องขัดใจตัวเอง คงตาลงแล้วหันหลังกลับ บอกใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป

ถูกประโยคเด็ดหมัดฮุก
ตึงมีเรื่องแล้ว

สอบถามไปยังเรืออากาศตรีเดชเมืองมูลนะคะ
ซึ่งก็เป็นนายทหารประชาสัมพันธ์

ก็เปิดเผยว่าคลิปทหารร้องเพลงเนี่ย
เป็นกิจกรรมสันทนาการยามเย็น
ของทหารกองประจำการกองบิน สี่สิบหก
ซึ่งก็เป็นทหารใหม่ที่เพิ่งเข้ามา
ช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ

ตรีแล้วก็สร้างสีสันความสนุกสนานร่วมกันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสีสันนะคะก็รู้สึกว่าอาจจะทำให้รู้สึก

เสียงดีเยอะมากทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย
บางทีก็เต้นบ้างอะไรบ้างทั้งร้องทั้งเต้นมีหมด
ต้องยอมเขาจริงนะบางทีเป็นคนทำอะไรสุดไง ใช่นะคะ